แต่ก่อนอื่นเดี๋ยวพาไปเที่ยวก่อนนะครับไปสการะด้วย
ไปไหว้สักการะที่วัดแห่งหนึ่งที่ไม่เหมือนใครนะครับกับพระพุทธรูปที่มันรูปทรงแปลกตาไม่เหมือนใคร
อยู่ที่จังหวัดนครสวรรค์ครับ
นี่แหละครับพาไปที่วัดแห่งนี้นะ
วัดแห่งนี้มีชื่อว่าวัด วัดมัคครังสฤษนะครับหรือว่าวัดตะเคราะห์อยู่ที่ตำบล หาดสลานะครับ
อำเภอก้าวเลี้ยวจังหวัดนครสวรรค์ครับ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

เนี่ยพอปั้นขึ้นมาเองแล้วสีก็ไม่มีไงเป็นสีขาวทั้งทั้งโบสถ์เลย ชาวบ้านครับเขาก็มาช่วยกันอะไหนๆก็ไหนๆละเอาสีเนี่ยมาทาที่วิหารหน่อยแล้วก็รวมถึงพระพุทธรูปด้วยให้มีสีสันที่มันสดใสขึ้นมาหน่อยแล้วก็เพื่อไม่ให้ดูทรุดโทรมไปตามกาลเวลาก็เลยออกมามีสีสันแบบนี้นะครับแต่รูปค่ะ ร่างของ
รูปปั้นแล้วก็อุโบสถเนี่ยยังเหมือนเดิมทุกอย่าง ค่ะ มีความแปลกตาจริงๆนะคะแต่ ว่าที่สำคัญคือมันเป็นเอกลักษณ์ที่ไม่เหมือนใครอย่างแน่นอน ค่ะค่ะ อืม ใช่ เห็นแล้วแปลกตา แต่ก็ไปดูกันหน่อยแล้วกัน นะครับใคร ที่แวะกันไปที่จังหวัดนครสวรรค์นะแปลก ตาลองไปกันได้